ของราคาน้ำตาลก่อนหน้านั้นมีการเบรกการขึ้นราคาน้ำตาลไว้รอบหนึ่งแล้ว
แต่ว่าทีนี้ต้องมาทำสมดุลให้ดีระหว่างความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อย
นี่แหละค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยออกมาเนี่ยทางรองนายกบอกว่ามีผลแล้วนะคะ
ปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายฉลองวันอะไรวันนี้
เบาหวานโลก แต่ละคนบอกว่าก็ไม่อยากฉลองเลยนะ
เพราะว่าน้ำตาลทรายจะขึ้นราคาแบบนี้วันนี้มีการประชุมคอรมอ
เขาเลยมีมติออกมา ใช่เรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคอรมอลวันนี้
มีมติปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย สอง บาทต่อกิโลกรัม
ถือว่าเป็นราคาน้ำตาลหน้าโรงงานนะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะสิบสี่พฤศจิกานี่แหละ
หลังจากมีการพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้บรรเทาปัญหาของเกษตรกรชาวไร่อ้อย
ส่วนอีกสองบาทที่ขอขึ้นเพื่อใช้ในกองทุนเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อม
อันนี้คอรมอลยังไม่ได้อนุมัตินะคะก็ขอให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปหารือกันก่อน
จะได้ไม่เป็นภาระกับผู้บริโภคเพียงฝ่ายเดียว
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ประชุมคอรมอยังเห็นชอบเงินช่วยเหลือเกษตรกร
ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือว่าครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท ใช่ฮะ
อันนี้ต้องหารือกับทางธกสนะคะก่อนในการดำเนินการ
นับตั้งแต่คอรมอมีมติเป็นต้นไปก็คิดว่าอย่างเร็วเนี่ยน่าจะเป็นศุกร์นี้
หรือว่าวันจันทร์หน้านะคะ ใช่นะฮะย้อนไปเรื่องของราคาน้ำตาลนิดนึงนะครับคือ
คุณภูมิธรรมบอกแบบนี้ตอนแรกที่คณะกรรมการ
อะไรนะเขาเรียกว่าคณะกรรมการบริหารความสมดุล

ว่าจะต้องมีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลสองบาท
และทีนี้กรรมการชุดเล็กก็มาประชุมกันอีกที
จนมาถึงวันนี้วันที่ประชุมคอรมอก็มีการพิจารณาว่าจะปรับขึ้นราคาสองบาท

เพราะก่อนหน้านั้นกระทรวงพาณิชย์กำหนดเป็นสินค้าควบคุมแล้วก็ตรึงราคากันไว้
แต่ว่าก็มีความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อยที่ทางรัฐบาลก็รับฟัง
มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ว่าเราจะขึ้นสองบาทนะฮะ
ย้ำนะว่าเป็นการขอแก้แบบฉุกเฉินแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
แล้วก็เรื่องที่หลายคนกังวลว่าอ้าวอย่างนี้เดี๋ยวน้ำตาลขาดตลาดสิ
บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ได้ทำให้น้ำตาลขาดตลาด
ส่วนเรื่องเงินเยียวยาเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท
จะเริ่มจ่ายภายในกรอบระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ

ก็อีกสองบาทเขาบอกยังยังไม่อนุมัติในรอบนี้